ผมว่ารู้สึกตรงกันทั้งประเทศว่า
กระแสลมแห่งความเปลี่ยนแปลงมาแล้ว ครับ
อาจารย์อยากจะวิเคราะห์อะไรก่อนดี
ผมคิดว่าสิ่งที่คนไทยอยากรู้ต่อไปนี้นะ ค่ะ

รูปร่างหน้าตาของรัฐบาลเป็นยังไง
พรรคไหนจะจับมือกับพรรคไหนใช่ไหม แล้วก็
จะมีปัญหาในการตั้งรัฐบาลไหม
ฝ่ายอำนาจเก่าจะยื้อแล้วยื้อได้ไหม

เลือกเลือกประธานสภาตั้งรัฐบาล

กว่าจะประกาศสอสอเป็นทางการได้เนี่ย
เขาให้เวลากรกตหกสิบวัน ครับ
แล้วพอประกาศแล้วเนี่ยต้องให้มีสสเข้า เก้าสิบห้า เปอร์เซ็นต์ก่อน เก้าสิบห้า เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วถึงจะเลือกประธานถึงจะเปิดสภาได้

ช่วงเวลาที่มันทอดยาวไปเนี่ย
มันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น

อันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่คนรู้
ฉะนั้นเอาทีละเรื่อง เอาทีละเรื่อง เชิญ
เรื่องการตั้งรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่า
คุณพิธาก็พูดชัดว่า
เขาพร้อมจะตั้งรัฐบาล
แล้วพร้อมจะประกาศแนวทางตั้งรัฐบาล
แนวทางที่ประกาศก็คือ
จะจับมือกับพักที่เคยเป็นฝ่ายค้าน ร่วมกันมาก่อน
พรรคที่เป็นฝ่ายค้านร่วมกันมาก่อนที่เรียกกันว่าฝ่ายประชาธิปไตยอะไรก็ตามแต่เถอะ
มีคำถามว่าจะเอาแค่สองพัก
เพื่อไทยกับก้าวไกลพอไหม
ได้สองร้อยเก้าสิบสองก็เกินครึ่งไปตั้งเยอะ
แต่ว่าฟังคุณพิธาเมื่อคืนแล้วเนี่ย
ดูเหมือนว่าจะไม่ทิ้ง ฝ่ายประชาธิปไตยพรรคใดพรรคหนึ่งเอาเข้ามา
เอาประชาชาติเข้ามาอีกสิบ
เอาไทยสร้างไทยเข้ามาอีกหก
เอาเสรีรวมไทยถึงแม้จะมีเพียงหนึ่ง
รวมกันแล้วเนี่ย สี่ห้า พรรคนี้ก็จะได้สามร้อยเก้าเสียง

เกินครึ่งไปห้าสิบเก้าเสียง
มองในแง่เสถียรภาพเนี่ยเกินครึ่งไปขนาดเนี้ย พอแล้ว

เสียงเนี่ย ยังมันไม่ถึงครึ่งของสองสภารวมกัน สองสภารวมกันเนี่ย
เสียงอ้าวไปเกี่ยวอะไรกับสองสภารวมกันมันไปเกี่ยวตอนการ
เลือกนายก เพราะการเลือกนายกต้องใช้เสียงของสภารวมกันเกิน
ครึ่งหนึ่งคือต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหก คำถามก็คือว่าสามร้อยเก้าเสียง มันยัง
ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าสวเขาไม่โหวตให้ ก็เป็นนายกไม่ได้ แล้วถ้า
สวไปโหวตให้กับทางฝ่ายอำนาจเก่าที่ฮึดสู้ขึ้นมา เขา
จะสู้หรือไม่สู้ไม่รู้นะเขาจะยอมหรือไม่ยอมไม่รู้ แต่ถ้าเขา
ของ รัฐบาลที่กำลังจะตั้งใหม่เนี่ย จะเอาเสียงมาจากไหน
ที่จะเลือกนายกให้ได้ก่อน ก็เลยมีคำถามตามมาว่าถ้า
อย่างนั้นดึงภูมิใจไทยเข้ามาอีกด้วยไหมภูมิใจไทยมีเจ็ด
เสียง มารวมกับสามร้อยเก้าโอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบเก้าเสียง ป้องกันไม่ให้ นายกจาก
ซีกรัฐบาลเดิม จัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยสู้ คือเรื่อง
รัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย ที่จริงเนี่ย มาถึงวันนี้ดู
กระแสประชาชนแล้วไม่ควรจะฝืนสู้ แต่ว่าในทางการเมือง
ประมาทไม่ได้ครับ รองวิษณุเครืองามท่านยังพูดนี่ครับ
ท่านบอกว่าโดยมากแล้วรัฐบาลเสียงข้างน้อยนั้น ไม่ควร
ตั้ง แต่ถ้าหนีไม่พ้นแล้วจำเป็นต้องตั้ง ก็จะเป็นเสียง
ข้างน้อยอยู่ไม่กี่วันแล้วจะเป็นเสียงข้างมากขึ้นมาเอง
แต่ว่าประเด็นเนี่ยซีกรัฐบาลเดิมเนี่ยจะดั้นด้นเอาสว.
มาเลือกนายก ให้ได้เนี่ย แล้วค่อยตั้งรัฐบาลสู้ มันมีสองทาง
นะครับ หนึ่ง ได้เป็นนายกแล้ว เคาะกะลากวักมือพรรคซีกที่เป็น
ฝ่ายค้านเนี่ยที่เป็นฝ่ายค้านเดิมเนี่ยมารวมกัน เพื่อให้ได้
เสียงข้างมาก มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในปีหกสองไงครับ แต่ว่า
คราวนี้เนี่ยมันน่าจะปิดประตูเพราะ แค่ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย
กอดกันให้แน่นสองพักเนี่ย ก็มีตั้งสองร้อยเก้าสิบสองคนแล้ว
ทางโน้นมีอยู่ไม่ถึงสองร้อย ตั้งรัฐบาลยังไงล่ะครับ
เสียงข้างน้อยเปิดขึ้นมาเขายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จบแล้ว
ครั้นจะใช้ซื้อสูตรหูเห่า ซื้อสอสอ โอ้คราวนี้ต้องซื้อ ต้องซื้อมาก
กระแสสังคมแบบนี้ผมเชื่อว่า ไม่มีใครกล้า
ฉะนั้นถามว่าจะดึงภูมิใจไทยมาร่วมไหม เพื่อให้มันเกินครึ่งหนึ่งของสองสภา
นาทีนี้ต้องตอบว่ายังไม่จำเป็น ยังไม่จำเป็น
การตั้งรัฐบาลเนี่ยมันมีสองอย่างครับ

มันจะมีปัญหาว่าจัดเก้าอี้กันไม่ลงตัว
จัดเก้าอี้กันไม่ลงตัวเก้าอี้
รัฐมนตรีสำคัญสำคัญจัดไม่ลงตัวนั่นก็เรื่องหนึ่ง

การที่รัฐบาลมีเสียงมากเกินไปเนี่ย
มันจะมีปัญหาไปเรื่องสมการทางการเมืองว่า
ทิ้งฝ่ายค้านไว้ให้เสียงน้อย
ตรวจสอบไม่มีพลังในการตรวจสอบ
ประชาธิปไตยมันมีสองซีกคือซีกฝ่ายค้านต้องเข้มแข็งด้วย
ถ้าซีกฝ่ายค้านเหลือกันหล่อมแหลมหล่อมแหลม
กวาดต้อนผู้คนไปอยู่เป็นฝ่ายรัฐบาลหมด
กระบวนการตรวจสอบการถ่วงดุลจะมีปัญหา
ฉะนั้นปริ่มน้ำก็ไม่ดีเสียงมากเกินไป
ก็มีปัญหาเรื่องกระบวนการตรวจสอบ
ฝ่ายค้านไม่เข้มแข็ง กระบวนการตรวจสอบไม่เข้มแข็ง
เดี๋ยวมันก็เกิดว่ารัฐบาลลูกแก่อำนาจ
ทำอะไรก็ไม่ฟังเสียงของฝ่ายค้านเพราะฝ่ายค้านมีน้อย
ฉะนั้นผมคิดว่าถ้ารัฐบาลมีเสียงสามร้อยเก้าเป็นทุนอยู่แล้วเนี่ย
จะหา เสียงอีกหกสิบเจ็ด มาเลือกเนี่ยขึ้นอยู่กับอย่างนี้
หนึ่ง พลเอกประยุทธ์ ประกาศสู้ไหม
ถ้าพลเอกประยุทธ์ประกาศสู้
ผมเชื่อว่าเสียงสวที่จะมาเทให้ทางฝั่งนี้ ยังหายาก
แต่ว่า อำนาจเก่าจะประกาศสู้หรือไม่สู้มันขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วย
ฝากบอกไปถึงคุณพิธา และพักเก้าไกลว่า
การเมืองเนี่ย ก็เหมือนกีฬารู้แพ้รู้ชนะ
ถ้าชนะแล้วไม่ย่ามใจไม่เป็นไร
แต่ชนะแล้วยังย่ามใจจะเดินหน้าไปล้มนั่นล้างนี่
เดินหน้าไป ไปทำให้ฝ่ายแพ้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีที่ยืน
แล้วเขาอยู่ไม่ได้ปัญหาเกิดครับ

จะต้องรู้ว่าชนะแล้วไม่ย่ามใจ ชนะแล้วต้องแสดงแสดงสปิริต
ชนะแล้วจะต้องทำให้ฝ่ายแพ้เขามีความรู้สึกว่าเขาปลอดภัย
เขามั่นคง เพราะว่าลำพังแต่รัฐบาลอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่นะครับ
ฝ่ายที่เขาหวาดภาวะฝ่ายความมั่นคงฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจ
ฝ่ายองค์กรอิสระฝ่ายอะไรต่ออะไรที่ในเจ็ดแปดปีเนี่ย
เขาอยู่ภายใต้ร่มเงาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ฉะนั้นองค์กรเหล่านี้องค์กรเกี่ยวกับความมั่นคงกระทรวงกลาโหมตำรวจ
เขาจะต้องมีความรู้สึกว่าเขามั่นคงอยู่กับรัฐบาลใหม่
ฉะนั้นถ้ามีอำนาจ ผ่านฉันธานุมัติมาจากประชาชนแล้ว
จะต้องรักษาระยะห่างให้ดีว่า สิ่งที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลง
อย่าให้มันเลยเถิดเข้าไปถึงการไล่รื้อ
การเปลี่ยนแปลง เดินหน้าไป ตามฉันติฉันทานุมัติของประชาชน
แต่การไล่ลื้อล้มล้างอันนี้ต้องระวัง
ฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่คนไทยอยากเห็นการเมืองไทยมาถึงวันนี้ก็คือว่า
การเลือกตั้ง ที่เป็นเจตนารมณ์ของประชาชนได้รับการตอบสนอง
คนที่ประชาชนอยากให้เปลี่ยนแปลงได้อำนาจแล้ว
แต่อย่าลืมอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่า เหลือเวลาอีก สองสาม เดือนเนี่ย
บรรยากาศ ความเปลี่ยนแปลง มันยังมีอีกเยอะ
มันยังมีอีกเยอะเราเหลือเท่าเดียวอย่างเดียวเท่านั้นนะคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคุณขวัญครับว่า
อย่าให้มันมีโลกแทรก อย่าให้มันมีความขัดแย้ง อืม ค่ะ
อย่าให้มันต้องมาลงมาสู้กันบนถนน แล้วนำไปสู่อะไรก็ไม่รู้ ครับ ค่ะ
เราเคยเจอปัญหาแบบนี้มาเยอะแล้วไง ครับ ใช่
แต่เมื่อกี้เท่าที่ฟังอาจารย์แบบภูมิใจไทย ภูมิใจไทยจะยังไงต่อ
ภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ต้องรอว่าทางนี้จะว่ายังไง
แต่ว่าที่ผมคิดก็คือผมคิดว่าไม่น่าจะถึงภูมิใจไทย
น่าจะแค่สามร้อยเก้าเสียง สามร้อยเก้าเสียงแล้วก็ไปรวมกับสว อ่าไป
ผมคิดว่าสวเนี่ยณวันนี้นะเห็นกระแสประชาชนอย่างนี้แล้วนะ อ่าค่ะครับ
สวเขาก็อยากเดินออกจากบ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวได้นะ
เขาก็อยากไปเดินห้างได้นะ เขาก็อยากไปใช้ชีวิตประจำวันได้นะ ค่ะ
มุมอาจารย์คิดว่าสวก็น่าจะเป็นไปตามเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
ผมคิดว่าเขาไม่ผมคิดเอานะที่ผมคุยคุยนะ
ผมคิดว่าเขาไม่ขวางมีหลายเสียงที่ไม่ขวาง
แต่ว่าผู้ชนะจะต้องไม่ย่ามใจ
การหาเสียงนี่อีกแบบนึงนะคุณฮึกเหิมยังไงก็ได้
แต่วันนี้คุณเป็นรัฐบาลอย่าให้คุณอย่าทำให้ ฝ่ายตำรวจฝ่ายทหาร
เฮ้ยคุณจะมาเปลี่ยนอะไรเขา มากมายแค่ไหน ครับ อือฮึ
อย่าให้คนที่ อยู่ในอีกฝ่ายเขามีความรู้สึกเขาไม่ปลอดภัย อ่าฮะ อ่า